สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะครับผม
กลับมาเจอกันอย่างนี้นะฮะ ฝนจะตกยังไง ครับ ใช่ฮะ
เขาบอกพายุเข้านะแองจี้ ถูกครับ ใช่ค่ะตอนนี้สภาพอากาศแปรปรวนในช่วงระยะนี้ก็คือฝนฟ้าคะนองทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียว
อย่างของกรุงเทพวันนี้ก็คึ้มมากคึ้มทั้งวันเลย แหมชั่วโมงนี้ต้องเชื่อกรมอุตุนะ
ช่วงนี้แม่นมากนะฮะ บอกกี่ระลอกระลอกก็คือ มาหมดเลยนะฮะ
ก็รักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อาจจะเจอฝนกันหน่อยนะคะ
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันดีกว่าค่ะกระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทย
วันนี้พบ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ยี่สิบเจ็ด รายด้วยกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนถามถึงเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับโควิดสิบเก้า อ่ายังไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามีการออกมาบอกว่าจะไม่มีการรักษาโควิดสิบเก้าฟรีแล้วหรือเปล่า
ซึ่งต้องบอกว่ารองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านมีการเปิดเผยถึงเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า
สิทธิ์การรักษานะคะท่านบอกว่าสิทธิ์เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตรักษาทุกที่
อันนี้เราเคยได้ยินกันอยู่นะคำนี้ก็คือสิทธิ์การรักษาตามนโยบายของทางรัฐบาล
เพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ให้เข้ารักษาโรงพยาบาลใดก็ได้นะคะ
โดยอาการที่เข้าข่ายวิกฤตอย่างเช่น ช็อกหมดสติไม่รู้สึกตัวหายใจเร็ว
เจ็บหน้าอกแบบเฉียบพลันเลือดออกในสมองอันนี้เป็นต้น
ซึ่งเมื่อมีโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยค่ะเขาก็มีการนำสิทธินี้มาใช้ควบคู่กับการควบคุมโรค
ทั้งโรงพยาบาลของทางรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนครับทีนี้ค่ะ
ตอนนี้เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโควิดมากขึ้นเรื่องของการระบาดของสายพันธุมิครอน
ที่เราก็พอทราบกันว่าอาการมันรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุเดลต้าอยู่เจ็ดเท่า การเสียชีวิตน้อยกว่าอยู่สิบเท่าอะค่ะ
โดยผู้ติดเชื้อกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มีอาการหรืออาการมีก็คือน้อยมากๆ
ไม่จำเป็นต้องนอนรักษาในโรงพยาบาล ก็เลยเน้นให้เข้ารับการดูแลในระบบ Home Isolation แล้วก็ Community Isolation
รวมไปถึงมีการเตรียมปรับให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาตามสิทธิ์
ซึ่งอันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายยกเว้นนะคะ ยกเว้นแต่ว่า ไปโรงพยาบาลเอกชนนอกระบบอันนี้จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง อืม
โดยทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขามีการเสนอคณะกรรมการสถานพยาบาลค่ะที่จะมีการใช้เมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็ทำให้สถานพยาบาลทั้งทางภาครัฐแล้วก็เอกชนเองนะคะเขามีการร่วมกันดูแลผู้ป่วยแต่ว่าปัจจุบันสายพันธุ์โอมิครอนมีความรุนแรงน้อยลง
ทางสาธารณสุขเขาก็เลยมีความเห็นตรงกันว่าควรจะมีการปรับให้มีการรักษาโควิดตามสิทธิ์การรักษาทั้งหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
หรือว่าบัตรทอง สวัสดิการข้าราชการแล้วก็ประกันสังคมสำหรับผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย
ยังสามารถเข้าระบบ เอช ไอ ก็คือ Home Isolation ได้ตามปกตินะคะ
โดยบัตรทองนั้นติดต่อผ่านสายด่วน หนึ่ง
ประกันสังคมติดต่อผ่านสายด่วน๑๕
สิทธินะคะสวัสดิการข้าราชการอันนี้โทรศูนย์สอง
หรือว่าเป็นสิทธิ์สิทธิประกันต่างด้าวอันนี้โทรศูนย์สอง
ยืนยันว่าการปรับโควิดสิบเก้ามาสู่การรักษาตามสิทธิ์
ไม่มีผลกระทบในช่วงนี้ค่ะเนื่องจากว่าเป็นการกระจายผู้ป่วย
ตามจุดต่างที่ขึ้นทะเบียนตามสิทธิ์
ขณะเดียวกันไปดูทางด้านนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ท่านมีการกล่าวถึงความคืบหน้าของสถานการณ์การเฝ้าระวังเรื่องของสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
โดยสัปดาห์ที่ผ่านมามีการตรวจไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
พบว่าเป็นโอมิครอนอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอีก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสายพันธุ์เดลต้านะคะ
ซึ่งประเทศไทยก็พบโอมิคอนครบทุกจังหวัดแล้ว
ทีนี้ท่านก็มีการสรุปประเด็นห้าประเด็นออกมาด้วยกัน
ก็คือเรื่องของการระบาดของสายพันธุโอมิครอนเนี่ย มันรวดเร็วทั่วโลกแล้วก็เกิดซ้ำๆบ่อย
ทำให้มีโอกาสเกิดการกลายพันธุ์มากขึ้น
ทั้งการเกิดสายพันธย่อยของโอมิครอนอย่างที่เราเห็นตอนนี้
หรือว่าไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการเกิดสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
แต่ขณะนี้อย่างที่บอกไปก็คือยังไม่พบสายพันธุ์ใหม่นะคะ
อย่างที่ก่อนหน้านี้มีข่าวของที่ไซปรัสที่บอกว่าเป็นเดลตาคอน
สุดท้ายเขาก็มีการสรุปออกมาว่ามันเป็นการปนเปื้อนในห้องทดลองนะคะ
ข้อที่สองท่านบอกว่าการเฝ้าระวังสายพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ย
ที่บอกตอนนี้พบสายพันธุโอมิครอน
คือเรียกว่าอีกแป๊บเดียวมันจะเดินทางไปถึง

เรียกว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศเองเนี่ยนะคะสัดส่วนคือ เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ละ ครับ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งตัวก็พบว่าประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งก็จะทำให้การเฝ้าระวังต่อไป
แต่เรื่องของแบบว่าอาการข้างเคียงหรือความรุนแรงตอนนี้ก็คือรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ความรุนแรงและการหลบวัคซีนนะคะยังมีข้อมูลไม่เพียงพออย่างที่บอกไป
ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะประสานกับกรมการแพทย์แล้วก็ เช็คกันอีกทีหนึ่ง
ต้องใช้ข้อมูลเยอะด้วยในการรวบรวมข้อมูลนะฮะ

ณวันนี้เราพูดได้อย่างเต็มปากว่าโอมิคอนร้อยเปอร์เซ็นต์

เราก็ไม่รู้ว่าตอนแรกเราคิดว่าถ้าสมมุติโอไมคอนร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือการปิดเกมหรือเปล่า

วันนี้เขาบอกเฮ้ยคิดใหม่สิอ่าฮะ

ไม่แต่ถ้าสมมุติเราเอาเราเราเราอย่าคิดแบบโลกสวยนะ

มันก็คือมันไม่ได้รุนแรงเยอะจริง
แต่คราวนี้ไอ้ลองโควิดนั่นมันมีผลตามมาค่อนข้างจะเยอะ

หลายคนเอฟเฟคแต่ก็คือมันก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะน้อง

แล้วแต่ภูมิคุ้มกันมันกลับมาที่ภูมิคุ้มกันหมดอะ

บางทีเชื้อไม่ได้ลงไปที่ปอดเหมือนเดลต้า
แต่ว่าอาการหลังจากนั้นบางคนเนี่ยพอเวลาไปเช็คที่ปอดเนี่ย

วิ่งได้ เก้าสิบ นาทีเต็ม พอหลังจากติดโควิดมาปุ๊บ
เล่นได้ไม่ถึงเก้าสิบนาทีเพราะมีอาการเหนื่อยหอบ

ส่วนของน้องเฟย์เดี๋ยววันนี้เราอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมนะฮะติดโควิดคือการผิดพลาดนะฮะ

จัดไปฮะหวานๆครับ

นี่ เราก็เออ
สมมุติถ้าเกิดมีติดหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังไปใช้ประกันรายได้อยู่ใช่ไหมคะ?
ประกันทุกวันนี้รัฐบาลบอกว่ารักษาประเทศไทยเรายังจะมีการรักษาเหมือนเดิม

แต่ส่วนน้อยนึกออกป่ะส่วนน้อย
แต่ขายใหม่อะเขาไม่ขายแล้วใช่เขาไม่ขายแล้ว
แต่บางเจ้าเขายังชดเชยให้เราอยู่ถูกต้องป่ะ
แล้วก็อย่างเราเน้นประกันว่า
ประกันชีวิตของเราที่เราส่งกันมาหลายปี
ระยะยาว สิทธิ์บัตรทอง ยัง ครับ อือฮึ

ใช่แต่อันนี้เขาพูดถึงในกรณีที่แบบว่าเราไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่นอกระบบ
หลังจากนี้ไปก็คืออาจจะต้องแบบว่าจ่ายเอง
เมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องของบางประเทศที่ตอนนี้เขาเริ่มมีการเปิดประเทศ
ตอนนี้กำลังรออยู่ว่าประเทศญี่ปุ่นนะคะเขากำลังมีแบบ
ไม่ได้มีบ้านพำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่นสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า
เพราะก่อนอันนี้เขาปิดอยู่เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ใช่ไหมคะ

จากห้าวันอาจจะเหลือแบบสามวันมีการลดลงเดี๋ยวต้องรอคอนเฟิร์มอีกทีนึง
ครับผมนะฮะ น้ำมันขึ้นอีกแล้วอะ
ใช่ ยังยังดูกันอีกเหรอแต่ดีเซลรู้สึกจะลดสามบาท
กรมสรรพสามิตบอกว่าดีเซลลดสามบาทหมดแต่ว่ายังไม่ใช่พรุ่งนี้
ตามแม่เนี่ยขึ้นมาแล้วเบนซินแก๊สโซฮอล
เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำมันยังไงยิ่งฟังยิ่งเครียดแต่มันก็ขึ้นไปเรื่อย
วันนี้คุณดูภาพรวมแล้วกันเติมน้ำมันถังหนึ่งสองเกือบสอง
พันนะ เราจะไปเรียกเพราะเราใช้รถ รถใหญ่ พี่ หนูเกินด้วย รถใหญ่
เราคิดถึงคนทั่วไปจริงวันนี้เติมน้ำมันเกือบสองพันนะ
ถูกต้องพรุ่งนี้ก็เบนซินขึ้นอีกหกสิบสตางค์นะครับผมทุกประเภทนะฮะ
ส่วนดีเซลก็ต้องรอมาตรการนิดนึงเพราะว่าทางรัฐประกาศไปแล้วว่า
เดี๋ยวจะมีการลดสามบาทนะครับต่อลิตรเลย
แต่ก็ต้องดูว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะถ้าลดปุ๊บก็โอ้โห
รายได้มันก็จะหายไปในส่วนตรงนั้นเยอะมาก เหมือนแบบเหมือน
เหมือนน้ำมันดีเซลคือแบบอึดมากเนอะยี่สิบเก้าจุดปิ่มมานานมาก
เอาอย่างนี้อืมพรุ่งนี้วันพระใหญ่ใช่ไหม ใช่ครับ
พรุ่งนี้หลายคนจะเล่าข่าวให้พระก็กะไรอยู่แต่ก็จะเล่าให้ฟังนั่นแหละ
กลับกลายมีเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสังเกตไหม

แล้วคนที่บอกว่าโดนของอะไรอะอืมคือส่วนใหญ่เรียนจบสูงสูงเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นเลย อ่าใช่
เป็นคนใกล้ใกล้ตัวอย่างนั้นเลย แล้วก็คำถามยอดฮิต
จากการที่ตัวเองทำคชาพาพาไปมูเนี่ยโดนของแก้ที่ไหน

เออแล้วพี่ก็จะถามว่า
เหรอแก้ยังไงแต่ตัวเองเชื่ออยู่อย่างเดียว
คือวัดอินวัดอินเนี่ยวัดอินที่ได้รับ
วัดอินที่มีพระใหญ่ใหญ่ของหลวงพุทธจารย์โตอะ

จะไปนั่งเขาบอกเป็นบ่อน้ำมนต์ของพุทธาจารย์โต

แล้วส่วนใหญ่คือให้ใช้น้ำมนต์ทำอะไรคะมาดื่มมา

คือเขาข้างในเข้าไปก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายสารานิดนึงอะค่ะ

สำหรับแบบว่าประชาชนที่แวะไปที่วัดเนี่ย
สามารถที่จะตักไปสำหรับดื่ม
หรือว่าเอาไปแบบชำระล้างอะไรต่าง

น้องบอกว่าเดี๋ยวเราต้องไปเคารพทงชาติไม่ต้องตกใจรู้

ฉันก็อุตส่าห์เล่าเลยว่าเอ๊ะจะแก้ของที่ไหน

ถ้างั้นฉันจะมาเล่าวัดองค์วัดอินจะเข้าโปรโมทรายการตัวเองเหรอ
ใช่ คชาพาพายมูนะลูก
จริงทำให้รู้ว่าวัดอินเว้ย
เมเป็นอีกหนึ่งวัดที่แบบว่าตรงบ่อน้ำม

ดวงตกให้ไปตรงบ่อน้ำมนต์ที่เขาศักดิ์สิทธิ์กันอะ

ตอนแรกฉันจะอ่านเรื่องหลวงพ่อเพชรพ่นไฟรักษาผี

คือที่เราจะพูดถึงน้ำมนต์ เป็นพระเหรอมด

ที่ศรีสะเกด พ่นไฟโอ้พี่เคย
ไปดูรูปสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเคารพทงชาติ
ไปดูรูปได้ไหมเดี๋ยวจะกลับมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเป็นยังไง

ไฟฟู้เหมือนผักบุ้งไฟแดงเลยแม่นี่

นี่ไม่ได้อยู่สมุยนะฮะ

ช่วงหน้าสักครู่ครับเคารพทงชาติก่อนครับ

เมื่อวานนี้คือเราติดตามไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยแหละ

เพราะว่าตัวเองก็จะขโมยข่าวจากไทยรัฐนิวโชว์ไปเล่ากลางคืน

อัปเดตไง มาตรงไง เพราะมันอัปเดตสุดไง
ช่วงที่แบบข้องเกี่ยวแบบว่าจะเข้ารายการฉันนอนคืน

สีแดงมากเลยแล้วป้ายสิว ป้ายสิวเหรอ

เอาน้ำมันบอกโอ้โหพี่มดทายหน่อยนะทานแล้วมันจะดีมาก
น้ำมันเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์จะทาไปมาสิวขึ้นแล้วเนี่ย
จะเอาไปป้ายจริงเหรอมันป้ายได้เหรอ

ไม่เล่าไปร้องไห้ไปนะ เออ เอาใจลำบาก

ดมให้แบบว่า ใช่
เดี๋ยวไปบ้า จะไปยี่ยี่ตาทำไมละมด
เออวันนั้นพี่เช้าก็ทาปากทาจมูกไปเรียบร้อยน้ำตาลินเลยฮะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมจะบอกเอ๊ะเราแบบว่าโชว์สิวกันในรายการ
รายการเราแบบว่าสดมากจริงนะคะอยู่เป็นเพื่อนทุกคนที่บ้านตอนนี้กำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่
ฟังเถอะข่าวเร็วพี่มดเล่าข่าวพระเร็ว
คือพระที่ทำพิธีชื่อแสบตาไว้ยัง โอ้โห ดูสิ นะคือพระองค์นี้ชื่อหลวงพ่อสมเพชรชยาภินันโทนะฮะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเขาพานเพชรเนี่ยที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขาบอกว่าไอ้การพ่นไล่มนต์ดำไสยศาสตร์
มนต์ดำไล่ผีปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บออกไปเนี่ยครับคือล่าสุดพระครู โกศลนะฮะ
สิกขกิจเนี่ย หรือหลวงพ่อพุทธวายาโม เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์เนี่ย
พร้อมด้วยตัวแทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไปตรวจสอบ บอกว่าไปถึงพบว่ามีประชาชนที่เจ็บป่วยเนี่ย
เข้ารับการรักษาพยาบาลกันเยอะพอสมควรบางคนก็มาทำพิธีสะดอกเคาะจำนวนมาก
โดยพระครูโกศลศิกกิจเนี่ยเปิดเผยว่าเรื่องนี้พระเด็จพระคุณนะฮะ
ท่านพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยเขาได้สั่งการให้อัตมา
ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์เข้ามาดูแลตรวจสอบวัดเขาพานเพชร
ครับก็พบว่าเหตุการณ์ก็ปกติดีนะอืม
ส่วนเรื่องที่มีการพ่นไฟเขาบอกพ่นไฟนั้นทำอะไร
โดนคุณสัยเอ่ยไล่ผีเอ่ยหรือคนจากทั่วประเทศเดินทางมาทำหมดเลย
โรงพยาบาลแล้วอะมันรักษาไม่หายแล้วก็ที่พึ่งสุดท้ายก็เลยมาที่วัดนี้
อัตมาก็บอกว่าเอาอย่างนี้เจ้าคณะอำเภอบอก
อัตมาได้สั่งให้หยุดการกระทำดังกล่าวแล้วล่ะเนื่องจากว่าหลวงปู่สวงเนี่ย

คือพระองค์นี้ก็อ้างบอกว่าเนี่ยวิชานี้เอามาจากไหน
วิชานี้เอามาจากหลวงปู่สวงก็คือเอาไป
เมย์หัวเราะอะไร

อะไรอะ นั่งอ่านไป
สดชื่นมากนะตอนนี้หนูยังสดชื่นแทนพี่เลย

ครับผมยังไงต่อมดจะจบไหม
คือเมื่อวานนี้ที่ทางนักข่าวเขาไปถามพระองค์นี้
นี่วิชาอะไรหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกเขาศึกษามาจากหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงเนี่ยถ้าสมมุติรับจริงเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งเลยล่ะ ครับ
เจ้าเจ้าคณะอำเภอเขาก็บอกว่าอัตมาบอกให้หยุดแล้วล่ะ

แล้วเนื่องจากว่าหลวงปู่สวงเนี่ยท่านไม่เคยสอนวิธีการรักษาผู้ป่วยแบบนี้มาก่อน
ขณะที่หลวงพ่อสมเพชรกล่าวว่า
ได้ใช้วิธีการสวดมนต์ก่อน

เพื่อรักษาโรคตามแบบวิธีการที่เรียนมาจากครูบาอาจารย์ ฮะ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย

แต่ว่าค่าครูเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วก็รักษาผู้ป่วยอย่างนี้มานานหลายปีแล้ว

ก็หายหลายคนแล้วเขาว่างั้น ก็ไม่รู้ฉันก็ไม่ ครับผม นะฮะวิธีการรักษาท่านก็จะเอาแป้งก็จะมีแป้งเป็นก้อนๆครับใช้เอาแป้งมันสำปะหลังปั้นปั้นปั้นปั้น ปั้นเสร็จเหมือนแป้ง สองชนิด
ถูกต้องใช้แป้งสองชิ้นแล้วก็มาวางไว้ที่ท้อง
หลังจากวางเสร็จเราก็เปิดก็คือเปิดเสื้อก่อนนะ
แล้วก็ให้สัมผัสกับเนื้อสัมผัสกับที่ท้องเสร็จแล้วก็

เสร็จแล้วท่านก็เริ่มพ่นไฟไล่สิ่งที่มันชั่วร้าย

เหมือนที่เชียงใหม่ที่รู้สึกป่าตอง

ไปไปหน้าไฟแล้วเออแล้วเหยียบเหมือนไป มันก็อาจจะทำให้เส้นอะที่มันนั่นอยู่คลายตัวหรือเปล่าไม่รู้อันนั้นก็เป็นวิถีชุมชนของทางเชียงใหม่เขาใช่ไหม
ไหมล่ะครับผม แต่ว่าก็ไม่น่าจะแบบว่าได้ทุกโรคไหมอะคะ
ไม่ได้หรอกเมย์ทั้งนั้นโรงพยาบาลจะรวยเหรอ ใช่ค่ะ นะฮะ
ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาก็จบเลยนะนะครับผม
หนีกันแบบโอ้โหร้อนนะไม่ได้ร้อนร้องคือไม่ได้โรคหายนะฮะ
ร้อนเพราะไฟกับผ้านั่นแหละ
มาถึงเรื่องราวของลิงเผือกกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
พบลิงเผือกหายากครับมดฮะค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
ที่วัดเขาพรมสแงนะครับผมนะ
วัดเขาพรมสแงครับสั่งพระชาวบ้านช่วยดูแลด่วนครับ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรีครับ
นำคณะสัตวแพทย์นะครับและเจ้าที่อุทยานเนี่ย
ลงพื้นที่ดำเนินการทำหมันลิงสแหมดนะครับ
ตามโครงการควบคุมประชากรลิงสแหมพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ระหว่างวันที่แปดถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์

จริงนี่ฮะขาวล้วนเลยครับ
ลักษณะสมบูรณ์มากครับอายุประมาณหกปี
ชื่อเจ้าเผือกครับซึ่งลิงเผือกตัวนี้เนี่ยนะฮะ
ตกไปอยู่ในตลาดมืดครับหรือว่าผู้ลักลอบครับ

จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าตัวละหนึ่งล้านบาท

แต่ถ้าถึงมือผู้เลี้ยงจะมีมูลค่าเพิ่มสูงถึงกว่า

เนื่องจากมีลักษณะเด่นไม่เหมือนใครครับ

จากการตรวจสอบเชิงประชากรของลิง
วัดเขาพรมสแงนะครับผมพบว่า

แต่เจ้าเผือกตัวนี้เท่าที่สังเกตตั้งแต่เล็ก
พบว่าเป็นลิงที่เป็นจุดด้อย
แล้วค่อยเริ่มขาวจนเป็นสีเผือกทั้ง

ถูกต้องครับนะฮะเขาเห็นกันมานานแล้ว
ปัจจุบันพบเหลือเพียงตัวเดียวฮะ
สัตวแพทย์จึงได้ทำการเจาะเลือดเจ้าเผือกนี่แหละครับ
ความผิดปกติในพันธุกรรมนั่นเองครับ
ขณะที่พระประหลัดนะครับแรมนะฮะ
ประสัสโวนะครับผมเจ้าวาดวัดเขาพรมสแงนะครับ
กล่าวว่าเจ้าเผือกเนี่ยมีนิสัยไม่ดุร้าย

ทางวัดเนี่ยเคยสำรวจพบลิงเผือกจำนวนสองตัว
อ๋อมีอยู่แล้วสองตัว นะครับตัวตายไปแล้วมั้ง ถูกต้อง
เป็นเพศผู้หนึ่งตัวแล้วก็เจ้าเผือกเพศเมียหนึ่งตัว
ปัจจุบันลิงเผือกเพศผู้เนี่ยหายไปจากวัดหมด นะครับ
ตนจึงได้สั่งการให้พระลูกวัดแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยกันสอดส่องดูแลเจ้าเผือกเพื่อป้องกันการลักขโมยนั่นเอง
อ๋อไอ้ตัวผู้หายไปแล้ว หายไปแล้ว
ไม่รู้ว่ามีใครมาขโมยไปหรือเปล่าหรือว่าหายไปตามธรรมชาติ

แต่ตอนนี้ก็นะครับ เจ้าพี่ประสุทธิ์ก็ดูแลเต็มที่

ครับลิงเผือกสัตว์หายาก ถูก ที่ลพบุรีอย่างเงี้ยเนาะ ไปปลูกบ้านทุกวันนี้มันขโมยของเขาเนาะ ไม่แล้วแต่ที่ค่ะบางที่เขาก็ไม่ได้เข้ามายุ่งมากแบบถึงว่าไม่ได้เข้ามา
ในบ้านเรือนแต่บางที่ก็คือเข้ามาเต็มเต็มก็มี ที่เขามีคลิปว่าลิงยกพวกตีกัน
ลบบุรีลบบุรี ฟัง จริงค่ะอันนั้นน่ะเยอะมาก
ฝั่งปางสามยอดกับฝั่งตลาดสองฝั่งจะไม่ถูกกัน

อืมเอาไปดูกรณีนี้ค่ะ
ตำรวจเร่งตามหาตัวชายที่ไปขับรถ
เรียกว่าไล่จี้แล้วก็ปาดหน้าน้องช่างแต่งหน้าท่านหนึ่ง

คือจากกรณีที่มีชายคลั่งรักในคืนวันวาเลนไทน์ค่ะ
ลองดูคลิปกันนะคะนี่นะปาดมาปุ๊บ
น้องช่างแต่งหน้าเขาก็งงแหละว่าเขาทำอะไร
เขามีการขับรถไล่แล้วก็ปาดหน้ารถเก่งของสาวช่างแต่งหน้ารายหนึ่ง
พร้อมกับเดี๋ยวพอขับเข้ามามีการเปิดกระจกด้วย

แล้วก็ขอดูว่าในรถเนี่ยมีแฟนสาวของตัวเองอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่าพอเห็นว่าไม่มีปุ๊บรู้ว่าผิดคัน
ขับหลบหนีไปเลยค่ะ นี่นะอันนี้ถอยมานะ อ้าว

ไป นี่มันเข้าใจผิดเหรอนะ
เขาเข้าใจผิดเหมือนว่าเข้าใจว่าแฟนน่าจะอยู่คันนี้
แล้วก็ทำแบบนี้นี่เลยตอนเวลาประมาณตีสองครึ่งนะคะ

คือน้องช่างแต่งหน้าคนนี้เนี่ยเขามีการเดินทางออกจากบ้านเขา

แต่งหน้าค่ะ เอาคนขึ้นมา ไม่มีใครครับพี่ พี่เข้าใจผิดแล้ว พี่เข้าใจผิดหรือเปล่า หนูเป็นช่างแต่งหน้านะ ครับพี่เข้าใจผิดแล้ว
เขากำลังจะขับรถไปที่ดำเนินสะดวก

ระหว่างทางก็มีการแวะรับช่างทำผมอีกคนนึง

ปรากฏก็มีรถคันนี้ค่ะขับมา
แล้วก็ไปจี้จี้เขาแล้วก็ปาดอย่างที่บอกไป

พยายามจะถามว่ามีแฟนสาวเขาอยู่ในรถหรือเปล่าค่ะ

ไม่มีก็มีตัวเขาแล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนนึงแค่นั้น
พอเขารู้ปุ๊บว่าไม่ใช่เขาก็ขับไป
แต่สภาพรถที่เกิดขึ้นนี่เขาออกมา

เพราะว่าสภาพรถเขาคือมันบุบหมด

เพราะเขาปาดข้างแบบถอยชนอะไรอย่างนี้
อืม เนี่ยลองดูนะคะ

เพราะเขาข้างรถก็เป็นถลอกหมดอะค่ะ

ใช่ คือหายไปตอนนี้ตำรวจก็มีการเร่งตามหาตัวนะคะ แล้วก็ไม่รับผิดชอบด้วยนะเนี่ย
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกเทิดเกียรติ

ก็เปิดเผยบอกว่าผู้บังคับการตำรวจภูทรราชบุรี

แล้วก็สั่งการให้ทางสพดำเนินสะดวกนั้นเร่งรัด
ให้พนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้องติดตามตัว
คู่กรณีมาสอบสวนโดยเร็วที่สุดนะคะ

คาดว่าน่าจะไม่เกินสองถึงสามวันค่ะ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
หากสอบสวนแล้วพบว่าการกระทำดังกล่าวมีเจตนา
ก็จะเข้าข่ายความผิดพรบจรจร
ซึ่งก็ต้องดูตามพยานหลักฐานว่า
เข้าข่ายความผิดอื่นด้วยหรือไม่
แต่คงไม่ยากเพราะว่าน้องมีกล้องวงจรปิดหน้ารถ

เคเนี้ยตามง่ายแล้วนะครับผมนะ
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะ
ตีสองครึ่งพี่คิดดูสิ

ลงไหมคะ ไม่ได้ลงจากรถนะ ตามมาค่ะ

ผมเนาะ เอาไปนี่วันนี้เท่าไหร่แล้วคะวันนี้ วันนี้สิบห้า

ไปหนึ่งวัน เป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ด ใช่ค่ะหลายคนก็ต้องไปเช็คนิดนึง วันมาค้าไงวันพระใหญ่

เพราะปกติอ้าวแปดสิบบาทหาไม่มีไปหนึ่งร้อยเอ๊ะบางที่ร้อยสิบตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้โห ไหนล่ะแปดสิบบาทมีจริง
นี่ใบเดียวร้อยยี่สิบเลยเหรอฮะตอนแรกนึกว่าหัวชุดนะ
ก็คือทุกวันนี้หากมีเงินแปดสิบบาทจะซื้อลอตเตอรี่ได้หรือเปล่า
นี่คือคำถามที่คนไทยถามกันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเองของไทยรัฐของเราเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่
สำรวจราคาลอตเตอรี่นะฮะในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็นนทบุรี
ซึ่งที่ออกสลากินแบ่งนี้อยู่ที่นนทบุรีด้วยซ้ำไป
มันควรจะสักแปดสิบเก้าสิบค่ะก็เจอร้อยยี่สิบจน
มีคำถามคำถามหนึ่งนะวันนี้ที่คำถามว่าแปดสิบบาทซื้อลอตเตอรี่ได้จริงเหรอ

เขาบอกราคาลอตเตอรี่ที่ขายต่างกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลขดังหายากนะฮะ
เลขวันวาเลนไทยอย่างเงี้ยสิบสี่อย่างเงี้ยอืม
มาคะบูชาอย่างเงี้ยหรือเลขแม่น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง พอแม่น้ำหนึ่งให้ปุ๊บแล้วเรียบร้อยที่แผงไม่มีแล้ว
เมื่อคนต้องการเยอะเนี่ยมันก็จะเพิ่มราคา
ตอนนี้นะลอตเตอรี่เล่มหนึ่งเนี่ยขายกันเกือบหมื่นบาท
หมื่นนึงหมื่นนึงต่อเล่มตกแล้วต่อใบนะเม
ตอนที่พี่พูดในเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองใช่ไหมแม่ค้าเขาบอกว่าต่อใบอะใบละร้อย
ใบละร้อยแล้วใครจะขายแปดสิบน้อง
ซื้อของมาร้อยบาทอย่างเงี้ยใครจะขายแปดสิบบาท
เพราะรับมาเนี่ยบางทีถูกสุดเลยก็คือเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดแล้วเพราะว่า
ขณะที่อีกคนนึง
คู่หนึ่งก็จะสองร้อยสี่สิบบาทเขารับมาแพงถูกต้องไหม
เพราะตอนนี้ตอนนี้ลอตเตอรี่ที่เขารับมาพ่อค้า
บริการซะหน่อย จะให้ขายถูก ก็ไม่ได้ป่ะ อืม ถ้าขายถูกเกิน
ไปมันไม่ได้ไม่ได้กำไรอย่างเดียวนะมันขาดทุนเลย บางคนก็
มีอาชีพขายลอตเตอรี่จริงจริงนะฮะบางคนเนี่ยคือหนึ่ง
เดือนเนี่ยเขามีสองวันที่เขาจะต้องไปตะเวนขายลอตเตอรี่ให้หมด
งวดบางงวดงวดบางงวดเขาเหลือติดมือ

ถ้าสมมุติอะเราแบบว่า เห็นอกเห็นใจคนซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
บาทซื้อลอตเตอรี่ได้จริงหรือไม่ เขาบอกมีจริงค่ะตอนที่หวยใกล้ออก
มากมากค่ะพี่มดเหลือแบบเต็มแผงแล้วใช่ตอนนั้นเนี่ย
เหมาได้เลยแปดสิบบาทเขาขายค่ะเพราะเขากลัวค้างแผงกลัวเข้าเนื้อ อืม วันนี้ล่าสุดคน

คือเขาบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจ
เข้าใจผิดของฝ่ายนางสาวพัชรี
ก็คือช่างแต่งหน้าสาวแล้วก็นายไพริน
เป็นแฟนนุ่มก็พาตัวคนรักของเขาไป

ก็มีการเดินทางมาที่สพดำเนินสะดวกพร้อม
เพื่อนค่ะเพื่อมาไกล่เกลี่ยกับทางคู่กรณี
ก่อนที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปไกลเกลี่ยกัน
ห้องประชุมชั้นสามสพดำเนินสะดวก
ก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกค่ะไกลเกลี่ยกันไปแล้ว

จากการสอบถามในบีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
หลายคนก็จะอยากรู้ว่าเขาทำอะไรของเขานะคะ
ในบีเขาเล่าว่าในวันเกิดเหตุตัวเองเครียดเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว
แล้วก็ขอโทษที่ได้ทำแบบนั้นลงไป

ผม นี่ฮะ อืม ขอโทษ

ถูกแต่ว่าเฉียวชนก็น่าจะรับผิดชอบไป

ใช่ครับนะฮะถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าจบสวย

นะครับส่งมานะฮะที่แอดไลน์ของเรานะฮะ
แต่ต้องลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์และเลขตองค่ะ
อืมนะครับ

เออแต่ไม่มีเลขชุดนะคะ
ถ้าเลขชุดที่เลขดำก็ไม่มีแม่

อ่าฮะนอกจากเป็นแบบศูนย์ศูนย์อย่างที่แองจี้บอกศูนย์

แต่บทที่มันจะออกโอกาสศูนย์ศูนย์นี่มันมีโอกาสน้อยมากเนอะ

เคยเห็นออกมาแปดศูนย์ศูนย์น้อย
เอาตรงแม่เหมือนซื้อทิ้งอะ
ครับผม คือดวงดวง ราคาก็เลย

อย่าว่าจะแปดสิบเลยห้าสิบยังไม่ซื้อเลย

เหมือนต้องฝันอยู่กันแปดวันขึ้นไปอะ
ฝันว่าหวย ศูนย์อย่างเงี้ยต้องมั่นใจจริง

ลอตเตอรี่แปดสิบบาทขายอยู่ที่ตลาดทบสามเสนในพญาไท

อ่าฮะ ทหารบกตลาดทหารบกอะหนูไปหน่อยสิลูก

แต่ต้องจ่ายผ่านแอปเป่าตังอ๋ออันนี้น่าจะอยู่ในโครงการ แอปเป่าตังมาได้แปดสิบอยู่แล้ว

จุดบริการอยู่แต่บางทีจุดบริการนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้เราไงต้องหาหน่อย

ยังขายไปละร้อยยี่สิบเลยค่ะแล้วคนส่งมาเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับมาม่า สวัสดีมาม่าครับ

มาม่านี่เป็นแฟนรายการนะคะส่งข้อความมาหาเราเกือบทุกวันเลย
พันทิพย์งามวงวานห้าใบเก้าร้อยห้าสิบจ้า

เราไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะ นี่ โอ้ดู
บาทมีครับแต่ต้องไปซื้อกับตำรวจด้วยพาตำรวจไปด้วย

ว่าปีที่แล้วเราบอกว่าเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองงวดนู้นอะ

แต่ผมรับมาน่ะเก้าสิบสองเก้าสิบสามแล้วรับมา
ผมขายแปดสิบบาทแล้วผมจะเอาอะไรกินกัน

ถ้าเป็นชุดสองร้อยยี่สิบใบเดี่ยวร้อยสิบเนี่ยเป็นชุดสองร้อยยี่สิบเหมือนกัน

ควรมีทุกคนที่ขายนะคะเนี่ย

พี่เช้าครับนราธิวาสครับแปดสิบบาทฮะเดี๋ยวเดินทางเลยครับ อ่านั่นแหละ

เอาจริงนะคุยเรื่องอื่นให้แชร์เรื่องอื่นนั่นนี่นี่นั่นนะ

อันนี้แหละพอกับค่าน้ำค่าไฟเลยแหละ

มันเป็นปัญหามวลรวมของชาติไง

โมโหนะฮะคุณยงยุทธ์นะ มันต้องเนอะ

ไปดูเรื่องนี้ค่ะสามีเขาติดใจมาก

แล้วปรากฏว่าทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย

บัณฑิตปานาศรีพร้อมด้วย

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
กับร้อยตำรวจเอกสุเมฆทองทัพนะคะ

การทำคลอดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

จนเป็นเหตุให้นางสาวกันนิกา
แล้วก็ลูกชายที่อยู่ในคันเสียชีวิต

บอกว่าตั้งแต่ลูกสะพ้ายตั้งคันมาเนี่ยค่ะ

จนกระทั่งครบกำหนดคลอดคือวันที่แปดกุมภาพันธ์

เนื่องจากว่าปากมดลูกยังไม่เปิด

โดยหมอเขาให้ลูกสะพ้ายอดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืน
เช้าลูกสะพ้ายเข้าไปอาบน้ำปรากฏว่า

หมอกลับให้เข้าห้องตรวจคันตรวจคลอดปกติอะค่ะ

ได้ทำให้ลูกสะพ้ายเขาก็เอกใจแล้วเอ๊ะทำไมถึงให้ไปกินข้าวล่ะ
ในเมื่อให้อดข้าวมาทั้งคืนแล้วจากนั้นหมอบอกว่าชีพจรเด็กไม่
เต้นแล้วให้รีบกลับไปกินข้าวชีพจรเด็กจะได้เต้น
ลูกสะพ้ายก็เลยไปกินข้าวตามที่หมอบอกอะค่ะเพราะว่าอยากจะให้ชีพจรของลูกเนี่ย
กลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาหมอก็พาไปอัลตราซาวด์ถึงสามครั้ง ก่อนจะบอกว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ย
เสียชีวิตแล้วแล้วก็ปล่อยให้ลูกสะพ้ายนั่งรออยู่ที่หน้าห้องตรวจคลอดอย่างนั้นนะคะ
โดยไม่ทำอะไรกับลูกสะพ้ายเลยจนกระทั่งบ่ายสามโมง เข้าไปถามแพทย์บอกว่า
เด็กเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรซึ่งได้รับคำตอบกลับมาว่าไม่รู้
ดิฉันก็ถามกลับไปว่าจะทำอย่างไรให้เด็กออกมาจากท้องแม่
ก็ได้รับคำตอบมาว่ารอหมอก่อนหมอกินข้าวอยู่อืม
เห็นว่ามันไม่มีการช่วยเหลืออะไรหรือทำอะไรเลยค่ะ
ก็เลยบอกกลับไปว่าจะร้องสื่อนะเนื่องจากว่าไม่มีการดำเนินการใด
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ตอบกลับมาอีกว่าเด็กที่เสียชีวิตแล้วสามารถอยู่ในคันได้ถึงสองวัน
จากนั้นนะคะมีหมออีกท่านหนึ่งนำลูกสะพ้ายไปตรวจ
แล้วก็นำขึ้นไปยังห้องพักฟื้นโดยปล่อยให้นอนรออยู่เฉย
ต่อมาโรงพยาบาลมาแจ้งว่าลูกสะพ้ายเสียชีวิตอืม
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมจากโรงพยาบาลว่าจะรับผิดชอบอะไรบ้าง
ที่ทำให้ต้องสูญเสียถึงสองชีวิตไปอะค่ะลองไปฟังเสียงคุณสายใจคุณแม่คุณสามีนะคะ
คนที่สามแล้วค่ะคลอดอะเขามาเป็นคนที่สามเขาคลอดเองมาตลอด
คนนี้เป็นคนที่สามที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่สามเนี่ย
เราก็ถึงได้ถามบอกว่าอ้าวคุณหมอถ้าหนูรู้ดีขนาดนั้น
หนูจะมาหาคุณหมอกันทำไมถ้าให้เรารู้เองอะไรเอง
ผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยเราจะไปบอกหมอเองไม่ได้หรอก อืม หูเสีย อ๋อเนี่ย
คือเหมือนประมาณว่าไม่ยอมผ่าเอาเด็กออกก็กลายเป็นว่าคุณแม่ก็เลยเสียชีวิตไปด้วยอีกคนนึงอย่างนี้
ก็ลองไปฟังทางโรงพยาบาลจะออกมาชี้แจงยังไงเพราะบางทีการที่คุณหมอไม่ตอบแบบนี้
มันกลายเป็นข้อสงสัยอะว่าเอ๊ะแล้วสรุป แล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงต่อด้วย
ใช่เกิดอะไรขึ้นทั้งสามีแล้วก็คุณแม่สามีเขาก็มีความสงสัย
เขาก็ติดใจสำหรับเรื่องนี้ อืมนะฮะแล้วเสียทีเดียวสองสองชีวิตเลย
ใช่ค่ะ นะครับผมนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะครับ
นะฮะ เดี๋ยวเบรกก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาใส่ไข่กันต่อสักครู่เดียวครับ
ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์
เรื่องลอตเตอรี่คนไม่จบจริงเนาะคนส่งมาเยอะยิ่งกว่าเออ
วาระแห่งชาติ บางทีเราไม่ได้สอบถามความคิดไม่รู้ต่อไปนี้เราเอาเป็นแบบสอบถามความคิด
เห็นวันละนิดจิตแจ่มใสกันไหม ได้ ได้มีหัวข้อมีประเด็นเนาะ
ประมาณนั้นนะ นี่แหละอย่างวันนี้เมื่อกี้เขาบอกไม่มีหรอกค่ะ
ครับนี่ไงเต็มยังไม่จบไม่สิ้นเลยไม่มีค่ะ
นี่นะฮะประเด็นของเราวันนี้นะครับส่งข้อความมาแล้ว คุณโอเล่
บอกว่าใบละ๑๒๐เลยค่ะที่สุรินทร์ค่ะ
เขาบอกว่าตามแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันจะแพงกว่านั้น ถูก อ่าใช่นะโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น
หกใบทั้งหลายเนาะเราไหว้พระเสร็จเราลงมาก็จะเห็น เมื่อเช้าไปซื้อมาเลยค่ะ
เจ๊หลง เจ๊หลงบอกเมื่อเช้าซื้อใบละร้อยยี่สิบเจ๊หลงซื้อมาจากไหน เจ๊หลงซื้อมาใบละร้อยยี่สิบ อ๋อดูนะฮะ
เลขอะไรบอกเจ๊หลงบอกด้วย เออเจ๊หลง
กาญจนบุรีขายใบละร้อยสิบบาทแปดสิบคือเลขที่ไม่เข้าตา
นั่น เข้า เออแต่ละคน เมื่อกี้

ไม่มีแม่ส่วนมากเขาบอกรับก็
แต่เมื่อกี้มีคนส่งข้อความมาบอกว่าแปดสิบมีแต่วันที่ตำรวจลงตรวจ

ถ้าสมมุติเราแต่มันผิดกฎหมายไง
แต่ก็พ่อค้าแม่ค้าเขาออกมาบ้วนเหมือนกัน

วมี ใช่ให้เขาขายแปดสิบเขาก็ขาดทุนอะ
หรือพอมันมีเลขดังเลขเด็ดคุณแม่มันก็เลยทำให้มี
แล้วก็เวลาเลขดังเลขเด็ดมันออกจริงเหรอมันก็
มันก็ทำให้มีแนวเขาเรียกว่า

สมมุติอย่างนี้เราไปอยู่หน้าแผงเราก็คิดนะ

เช่นรถชนหรือเลขอะไรดังอะไรอย่างนี้ที่เราไปซื้อใช่ไหม
แต่พอไปอยู่หน้าแผงแล้วมันโหงจริงนะแม่

คนเราอะโถนี่ขายไปละแปดสิบบาท
แว่นหน้าสนามกีฬาตรังป่ะคะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน

ตเตอรี่แปดสิบบาทก็เหมือนอากาศที่หาซื้อไม่ได้
บางคนบอกว่าแปดสิบบาทเหมือนเป็นหวยทิพย์ ครับผม
ก็ถามเจ๊อ๋อเขาบอกคนเรามันจะถูกอะ

ตอนที่แบบว่าเจ๊อ๋อที่ถูกเก้าสิบล้านนางบอกว่านางดูข่าว

ก็แบบมาปุ๊บก็นั่งดูข่าวกันปุ๊บ
เห็นรถคันหนึ่งประสบปฏิเหตุ
นางก็เลยจะรถไฟไหม้อะ
นางบอกเห็นในกองไฟเป็นเลข

นางก็เลยไปซื้อไม่ใช่เลขทะเบียนด้วยนะ
คนไทยมักจะไปตีกับตรงเหล็กทาบงทาเบียนถูกต้องไหม

นางเห็นเป็นแรกในกองไฟเลยเม

ใช่แล้วก็เห็นเบิ้ ลสองครั้งด้วย อืม
สองข่าวไฟรถไฟไหม้เหมือนกันด้วย

ก็เลยไปซื้อเลขท้ายมาก็เลย

เหมือนกับยามรอปภที่ตอนนี้เจ๊อ๋อกับยามรอปภเขาไปอยู่ด้วยกันอะ

เขาแบบว่าเออบทมันจะเห็นนะเหมือน

มันก็ต้องบวกกับจินตนาการด้วยนะ

คลิปคลิปหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก
หลังจากผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งเนี่ย

หลังที่เธอไม่พอใจเพราะถูกแท็กซี่เนี่ย
ถูกพูดแบบคุกคามทางเพศนางอะ
ในขณะที่เขาเมาแล้วก็นอนอยู่บนรถ
คือเขาเองก็เมาคือนางสาวชนิการ
หญิงสาวในคลิปขอไปดูคลิปกันสักนิดหนึ่งฮะ
อืม อะ

ในไลน์กับเพื่อนเฉย อ้าวแล้ว

พี่พูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ได้เหรอ
ดิน้องพี่ก็ขอโทษ พูดไม่ได้เหรอ
กูเรียกแก๊ป

มึงพูดได้ไง น้องใจ

เรียกแกรปถูกต้องไหมมันก็จะมีเบอร์ที่
ติดต่อกับผู้ขับถูกต้องป่ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นางถึงโทรศัพท์ไป อ่าใช่
ไปเคลียร์ไปคุยกับเขาซึ่งจะเล่าเหตุการณ์อย่างนี้ตีสองตนมาดื่มกับเพื่อน
แถวเข้าสารเนี่ยแหละ แล้วก็จะกลับไปบ้านของนางอยู่ที่คลองแปด
โอเค ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตัวเองอะเมาเพื่อนจึงเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน
ตนก็ขึ้นรถมาแล้วก็รู้สึกแม่งเมาอะคือ เวียนหัวอืม
นอนยาวที่เบาะหลังรถเลยอ่าฮะจากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะอาเจียน
อ่ากำลังจะลุกเพื่อบอกแท็กซี่แต่มันไม่ทันอาเจียนบนรถเขาซะก่อน
แท็กซี่ก็บอกตนว่าอาเจียนบนรถต้องเสียค่าล้างรถแล้วก็เสียค่าเวลาอีก หนึ่งพัน บาท
ซึ่งเขาบอกตัวเขาเองเขาไม่มีปัญหานะรู้กฎกติกา ว่า ก็คือยอมจ่ายค่า ชดใช้

ใช่ฮะ พันบาทนี่คือรถรถที่ขับขาดทุนด้วยนะ อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บแท็กซี่ก็โทรหาเพื่อนตัวเองแล้วพูดขึ้นว่านอนหมดสภาพแบบนี้
ทำอะไรบนรถเลยดีไหม นอนบทสภาพอย่างเงี้ย อืม
ทำอะไรบนรถเลยดีไหมทันทีที่ตนได้ยินประโยคนั้นก็โกรธมาก ฮะ
จึงลุกขึ้นถามเมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยพูดอะไร
จากนั้นก็มีปากมีเสียงกันก่อนที่ตนจะโทรหาแฟน
แล้วก็โทรหาตำรวจที่สอนอพญาไทยนะฮะให้มาที่เกิดเหตุ
สุดท้ายแท็กซี่ก็ยอมรับว่าจริงพูดคุกคามจริง
แต่เป็นการพูดเล่น เป็นการพูดเล่น นะฮะเขาบอกเป็นการยกเล่นเนี่ย อ๋อ ก็ไม่ควรหรือเปล่า
พี่บอกว่าพี่ยอมรับพี่ขอโทษขนาดเดียวกันนายสุวิทย์อุดม
คนขับแท็กซี่เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตน
ไม่ได้พูดจากคุกคามเลยเพียงแต่ตอนที่อยู่ในรถน่ะ
ไม่ได้คุยอะไรกับผู้เสียหายอืมเพราะเขาขึ้นมาเขาก็นอนฮะ
เขาก็นอนอยู่หลังรถอะ สภาพมึนมันแล้วนะ คนเมาอะ
ตอนนั้นเราเห็นสภาพของผู้โดยสารเราเหนื่อยทำงานมาทั้งวันแล้ว
ก็เลยเตือนสติแบบตรงตรงว่าถ้าเป็นแท็กซี่คันอื่นเนี้ยจะทำยังไงอืม
เขาก็ว่าอย่างนั้นมาอ้วกใส่รถเขาแบบเนี้ย
เมาแล้วขาดสติแบบนี้คันอื่นเขาคงทำไม่ดีไม่ร้ายไปแล้วไหม
อันนี้คือต่างเจตนาแต่ด้วยความคำพูดอาจจะไม่เข้าหูอะอ่าฮะ
นึกออกป่ะซึ่งเหมือนกับเขาจับใจความฟังไม่หมด
เข้าใจว่าเราจะทำอะไรเขาก็เลยลุกขึ้นมาโวยวายจนเราต้องจอดรถ
แล้วก็ลงมาคุยกันข้างล่างเจตนาจริงของเราคือไม่ได้ตั้งใจพูดจากคุกคาม
แต่อยากจะเตือนคือเขาบอกเขาอยากจะแค่เตือนสติว่าเฮ้ยถ้าเป็นคันอื่นอะอ่าฮะ
ผู้หญิงเมาอย่างเงี้มันอันตรายนะอาจจะอันนี้คือความหมายของแท็กซี่นะอืม
ว่าไปนอนอย่างเงี้ยจะโดนกลับข่มขืนแล้วเป็นยังไง แล้วจะเป็นยังไง
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าผู้โดยสารได้ยินว่าเฮ้ยจับข่มขืนก็เลยของขึ้น
เขาว่าอย่างนั้นอันนี้ในมุมของแท็กซี่ เขาบอกเอาเขาอะเจตนาดี
เพราะเขาก็โทรศัพท์ไปบอกเพื่อนถูกต้องไหม
นี่ นะฮะ เข้าใจพี่แท็กซี่เลยนะฮะเพราะว่าเวลาที่อ้วกในรถเสร็จแล้วเนี่ย
มดเวลาทำความสะอาดเนี่ยกลิ่นมันยังติดอยู่เลย
สามสี่ วันก็ต้องแบบจอดจอดรถเนี่ยแล้วก็ตาก
อ่าเขาเรียกว่าตากแดดนะฮะ

แต่ว่าเขาก็ชดใช้มาแล้วหนึ่งพันนะครับ

ทำไมวันนี้มาพูดแบบนี้ทั้งที่เขาก็จ่ายเงินค่าเสียหายไปตามที่พิกซี่ขอแล้ว
อันนี้ก็ไม่ควรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษขอโพยกัน

คือบางคนก็ถามพูดทำไม ถูกไหม ก็คือก็อ่าใน นี่แหละ
เมื่อใช้บริการในการขับรถแท็กซี่ถูกไหม
คือเราไม่ต้องการให้มีเพื่อนคุยอยากนอนไป
แต่เข้าใจอ้วกก็คือเหมือนพี่เช้ามาคนละกรณี

แต่นี่คือแบบพูดทำไมเราก็ต้องตกใจป่ะ
ใช่ถ้าผู้หญิงฟังจะตกใจและยิ่งเมาอาจจะแบบฟังไม่ได้ทั้งหมด
บางทีมันก็แปลความหมายกันนะเนาะ
หรือขับขับไปอย่างเดียวไหมหรือเออสมมุติว่า น้องมันมันในนั้นมันต้อง เขาให้ส่งถึง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นน้องผู้หญิงได้ฟังแบบนี้
ก็ต้องตะโกนใส่พี่แท็กซี่ไม่ต้องพูด
ขับไปค่ะเต็มที่เลยตรงนี้
ก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ
ไปดูที่เกาะล้านกันค่ะสะพานไม้หัก
กำลังแบบว่าถ่ายรูปกันอยู่บนนั้นนะคะ
ปรากฏว่าหงายตกทะเลไปสี่รายเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
จากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวหญิงไทยจำนวนสี่ราย
พลัดตกสะพานจุดถ่ายรูปตรงสะพานเดินทางไปหาดสังวานที่เกาะล้านเนี่ยค่ะ
โดยในจำนวนนี้มีอาการสาหัสสามราย
ต่อมาทางด้านนายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยรองประหลัดเมืองพัทยาก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบอะค่ะ
พบว่าบริเวณที่เกิดเหตุทางเมืองพัทยาได้ติดป้ายนะคะ
เป็นพื้นที่อันตรายแล้วก็ห้ามพิงราวกั้น
มีป้ายติดเอาไว้อย่างนั้นครับซึ่งก็มีการเปิดเผยบอกว่าได้รับมอบหมาย
จากนายกเมืองพัทยามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ทำการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่านักท่องเที่ยวทั้งสี่คนเนี่ยมายืนพิงโดยไม่ทันระวังตัวก็เลยหล่นลงไป
หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบความพร้อมของสะพานแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเกาะทุก
ยกเมืองพัทยาได้ให้ทางรองนายกเมืองพัทยาเนี่ยไปเยี่ยมดูแลอย่างใกล้ชิดตามขั้นตอนสิทธิ์ของผู้บาดเจ็บนะคะ
แต่จริงก็ คือพอมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบางทีมันก็อาจจะต้องมีการแบบบูรณะซ่อมแซมบาง
เป็นไม้หรืออะไรอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยมากอะเนาะใช่เพราะ
โดนน้ำทะเลทุกวันมันก็อากาศทะเลมันก็กัดกร่อนนะฮะ

แต่ว่านักท่องเที่ยวเองส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นด้วย

หลายสถานที่ไม่ได้รับการบูรณะหรืออะไรมานานแล้ว

ถูกห่างการดูแลไปสักพักนึงแล้วเนี่ยก็อาจจะมีไม้ผูกไม้ การซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเปิดกลับมาเที่ยวก็สถานที่ท่องเที่ยวก็อาจจะต้องมาเช็คสภาพ
บอกว่าซ่อมแซมบูรณะสิ่งของต่างหรือว่าสถานที่ของเราให้ดีนิดนึง
บางทีเพื่อเป็นการต้อนรับท่องเที่ยวไม่ใช่ แค่เฉพาะในประเทศไทยอะ หมายถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเราก็ต้องแบบช่วยกันดูอ่าใช่ อ่าฮะ
หินเลยเพราะว่าน้ำตื้นด้วย เขาก็หนักอะ

ก็ฝากสำหรับสัมประธานที่ดูแล

เช็คความปลอดภัยเช็คให้เรียบร้อยด้วย

แต่บางทีก็เราอาจจะไม่ทันได้ระวัง ใช่ครับ แต่ชอบเราผ่านไปหลายข่าวแล้ว
ก็ฉันบอกแล้วไงมันเหมือนกับเราไปถามว่าวันนี้หมูขึ้นหรือเปล่า
หมูลงหรือเปล่าวันนี้ราคาหมูลงไหมลองถามเลย

และส่วนใหญ่ส่งมาคือเกินแปดสิบบาทหมดเลย
ร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบบาท อ่าฮะ ตลาดมินแปดสิบบาทใช้แอปใช่ เป๋าตัง ก็คือจะเป็นจุด
ซื้อได้แปดสิบบาทเพราะมันบวกไม่ได้

ที่รัฐบาลเขาจะแก้ปัญหา ครับผมนะฮะก็อาจจะมีแบบไม่ทุกที่เนาะนะฮะ
อะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับเป็นเรื่องราวของช่างตัดผมร้านดังที่ชลบุรีครับ
และที่สำคัญคือตัวเองไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคา
จากการที่เจ้าชายฟาอิกเจฟฟรีโบเกียนะครับ
ซึ่งย้ายมาค้าแข้งที่ชนบุรีเอฟซีฮะ
ได้ไปตัดผมที่ร้านครับทำให้แฟนบอลเนี่ย
อยากแวะไปใช้บริการตามที่เจ้าชายบรูไนได้ไปตัดบ้าง

เขาบอกว่าท่านนี้เนี่ยเป็นหลานของกษัตริย์บูไน

นะครับแล้วก็มาค้าแข้งกับชมบุรีเอฟซีนะครับ

ล่าสุดนายธีรพัฒน์นะครับมั่งมีหรือว่า
หลังโพสต์ภาพเจ้าชายฟาอิกนะครับมาเสริมหล่อที่ร้านนะครับ
ทำให้ร้านของตัวเองเนี่ยโด่งดังชั่วข้ามคืนนี้ฮะ
และมีคนเนี่ยแห่มาสอบถามจำนวนมากว่าร้านอยู่ที่ไหน
อยากจองคิวมาตัดที่ร้านบ้างนะครับเมื่อถามว่าเจ้าชายบลูไนเนี่ย
มาตัดผมจะทำให้ร้านดังขึ้นแล้วก็จะมีการขึ้นราคาบริการหรือไม่
ช่างทีตอบว่ายังคงคิดราคาเดิมครับไม่มีการขึ้นราคาโดยค่าตัดผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าสระผมด้วยก็จะเพิ่มเป็นสามร้อยบาทซึ่งปกติทางร้านได้ตัดผมแล้วก็
ให้บรรดานักเตะชนบุรี เอฟ ซี อยู่หลายคนนะครับก่อนจะมีคำแนะนำให้เจ้าชายเนี่ย
มาลองใช้บริการดู เจ้าชายหมายถึงเจ้าชายมาอยู่เตะอยู่ชลบุรี เอฟซี
อยู่อยู่ทีมของชนบุรีเลย แล้วเขาเป็นอะไรกับเจ้าชายที่แบบทุกคนต้องตามเรา ถูกต้องฮะมาเป็นนักฟุตบอล
มีเจ้าชายองค์หล่อ มีคนหล่อๆคนหนึ่งอะที่ชอบมา เป็นหลานฮะ
ใช่ที่ที่หล่อเท่ อันนั้น ใช่ค่ะ กษัตริย์บรูไน อันนั้นเป็นเจ้าชายเหมือนกันใช่ไหม
ก็คืออันนั้นเป็นลูกแต่แต่ท่านนี้น่าจะเป็นหลาน อีกทีนึง เป็นหลาน
นี่คือลูกคนนี้คือหลานแต่ก็เป็นเจ้าชายทั้งคู่ถูกคู่
และตอนนี้ก็เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก อ๋อเนี่ยเหรอ
เขาบอกเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลกมีเงินเยอะที่สุด ใช่ ใช่
ตอนแรกเราก็วันนี้ก็เลยลองโทรไปถามช่างทีเมื่อกี้เลยก่อนเข้ารายการว่าตกลงแบบ
ลูกค้าเยอะอะไรยังไงไหมปรากฏว่าทั้งทั้งทีว่าเนี่ยดูข่าวใส่ไข่ทุกวันเลยครับ
หรือแบบตอบเยอะเพราะว่าลูกค้าแน่นจริง

แล้ววันหนึ่งเขารับก็ได้แค่ประมาณแปด หก เจ็ดหัวเท่านั้นนะครับ

ท่านเจ้าชายนี่ติ๊บให้สองล้านจริงไหม
เดี๋ยวแองจี้ถาม จริงเหรอ เออมี
เจ้าชายติ๊บสองล้านฉันไม่เชื่อ

ที่ตัดผม ฉันว่าไม่จริงหรอก หรือเจ้าชายเปิดร้านให้เลย นั่นน่ะสิ

บอกตำรวจยังซื้อร้อย ยี่สิบ ยังไม่ มูฟออนเลย
มีคุณผู้ชมบอกมาบอกว่าสารสมเด็จ
พระเจ้าตักศิลปจันทบุรีเขาบอกว่าบวชจนร้องไห้

ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงยังไงร้อยหกสิบอันนั้นเป็น
เอามารวมกัน
คือเลขไม่สวยอย่างศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวหรือศูนย์หกตัวอย่างนี้แม่
มันก็ซื้อเหมือนซื้อทิ้งใครจะไปซื้อล่ะ

ราคาไม่สำคัญที่สำคัญขอถูกบ้างได้ไหมคะ

บางคนเรายินยอมจะจ่ายถ้าจะถูกเนอะ
หลายคนคิดแบบนั้นแหละค่ะหนูว่าต้องไปทางนั้น

ครับผมนะฮะโอเค
เดี๋ยวเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ

กลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ ไปค่ะ คุณบอยปกรณ์ เขาออกมาประกาศว่าเขาติดโควิด ครับผม

แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนจะต้องแบบกักตัวกัน

ระหว่างบอยกับเฟย์เขาบอกกักตัวแต่ไม่กักใจอะไรอย่างนี้

ปรากฏอีกหนึ่งคนที่ต้องรอดูอาการก็คือน้องเฟย์

โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์โชว์ผลผ่านทางไอจีสตอรี่พร้อมว่า
เฟย์ตรวจแล้วค่ะผลตรวจยังเป็นลบนะคะ

ใช่ก็วันนี้ก็เจอถามน้องแพรวาไงที่แฟนคุณหน่อง

เพราะจริงเขาแพลนว่าเขาก็จะแบบแหม
คุณหน่องเขาก็ต้องกักตัวไงเพราะอยู่บ้านด้วยกัน

นะเขาก็คุยกันนอกรายการ แต่คุยกันแบบ feel แบบทานข้าวเนาะทำไมพี่หนุ่มต้องอ๋อเขานี่หรือเปล่าเตรียมทนายทนายช่วยคุณแม่หรือเปล่า เพราะว่าคุณแม่เดิน เอามาช่วยกูทำไม

ได้ไปโดนตีหน้าด้วยนึกบอกอีแขต้องเป็นคนสัมภาษณ์ไม่ได้ฉันฉันไม่ได้เป็นคนไปโดนตีฉันไม่ไปตบไปตีกับใครเขานี่ ก็มีภาพมดรีบเดินลงมา

เพื่อคอยเตือนว่าสาวที่มีปัญหาคล้ายกับน้องพิมเนี่ยฮะ
โดยสาวพิมเล่าว่าวันนี้เนี่ยพิมมาแชร์ประสบการณ์
การผ่าตัดมดลูกรังไข่ค่ะ
ค่อนข้างกังวลมากกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ
แต่เมื่อคุณหมอบอกว่ารักษาความปลอดภัยของชีวิตไว้ก่อน

อย่าคิดว่าเรื่องประจำเดือนมาน้อยมามากเป็นเรื่องปกติ

ตอนนี้พิมกำลังออกจากโรงพยาบาล

แล้วก็จะได้มีแรงกลับมาทำงานนะฮะ

หวังว่าคลิปสั้นนี้จะช่วยสะกิด
หรือเตือนสาวที่มีปัญหาคล้ายกับหนูนะครับ

เดี๋ยวจะลองทำคลิปถ้าทำได้
คือการมีสุขภาพที่ดีค่ะ คุณนายพิมพ์เนี่ยต่อสู้กับมาหลายโรคมากแล้วนะ นางเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้กับมะเร็งจนชนะ ต้องยอมรับครั้งหนึ่งขณะที่ชีวิตกำลังเป็นนางเอกรุ่งโรจน์เลยอะนึกออกป่ะ พิมพ์แม่งเหมือนแบบว่าถูกหวยอะ ไปเจอมะเร็งเม เขาบอกไอ้พิมพ์ตอนนั้นกับพี่มดมันเหมือนชีวิตเรามันรอดรอด ครับ ฮะ อืม ฟ้าผ่า ต้องเปลี่ยนหมดเลยมันเปลี่ยนแบบว่าไอ้ที่เราทำ

เป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้กับมะเร็งจนชนะ
ต้องมีการตรวจนิดนึงต้องตรวจเนาะเหมือนที่พี่พิมพ์ออกมาเตือน ใช่เขาบอกเจอเร็วรักษา พี่เอกสรพงษ์ พี่เอกสรพงษ์ชาตรีค่ะ พระเอกรุ่นใหญ่เลยนะคะป่วยมะเร็ง คือหายหน้าหายตาจาก ครับ
การไปสักพักหนึ่งเพราะว่าไปรักษาตัวค่ะล่าสุดทางผู้พันเบิร์ตเองเขามีการเปิดเผยบอกว่าเท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงก็คือว่าพี่เอกเนี่ยป่วยแต่กำลังรักษาและได้ยินข่าวว่ากำลังใจดีนะคะผมเองก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าแฟนเขาดูแลอยู่และคงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต

ไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พี่เอกสรพงษ์ชาตรีด้วย ครับผม หรือไปอยู่ที่วัดที่แกสร้างไหมครับ แกไปสร้างวัดเลยแกไปสร้างพระองค์ใหญ่ๆเลยเธอ คือหลังๆถึงว่าพี่เอกไม่รับงานอะไรเลย คือไปสร้างพระอย่างเดียวเลย เหมือนกับตัวเอง ถ้าสมมติเหมือนกับตัวเองรู้อะ ตัวเองรู้ก็เริ่มสร้างบ้าน ใช่ ครับ อืม
พระแล้วก็ทำบุญหน้าที่อาชีพหลักเป็นทำบุญไปเลยครับนะฮะขอให้อาการของพี่เอกดีวันดี
คืนนะครับนะฮะกลับมาเล่นหนังให้กับพวกเราได้ชมกันอีก เขาก็หลังๆเขาไม่ค่อยรับอะไรเลยเห็นไหมล่ะ เขาไม่รับอะไรเลยเพราะว่าเหมือนกับเริ่มรู้ว่าตัวเองป่วยแล้วก็เหมือนกับเท่าที่อันนี้ ใช่